อิ่มกันแล้วหลากหลายเมนูกันแล้วคุณผู้ชม
เอาล่ะได้เวลาไปดูเรื่องของความเชื่อกันแล้วค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะคุณผู้ชมเขามีต้นโพออาถรรพ์อยู่ต้นหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขาเล่ากันโอ้โหสืบทอดกันมายาวนานมากว่า
ต้นโพต้นนี้ใครเนี่ยเข้าไปใกล้ใครเข้าไปเยี่ยมชมใครเข้าไปทำอะไรไม่ดี
โดนดีทุกรายค่ะ
ต้นโพที่วัดเดิมที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปเลย
วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้งค่ะอยู่ที่หมู่หนึ่ง

คุณเห็นของไหว้วันนี้ไหม
น้องใบตองคนก็เยอะของไหว้ก็เยอะ
เยอะกว่าตอนที่เราอ่านข่าว ที่นี่ช่วงแรกช่วงแรก
ใช่ตอนนี้คนดูตลอดข่าวเราตามไปที่เนี่ยกันเยอะมากเลย
คือชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะมีต้นโพออาถรรพ์
แล้วก็ในสมัยก่อนบริเวณนี้มีการฝังศพเด็ก
แล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเห็นเหมือนมีเด็กวิ่งเล่นน่ะ
มีวิญญาณต่างมาหลอกหลอน
ชาวบ้านเขาก็เลยเล่าต่อกันมาเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งนอกจากจะมีต้นโพออาถรรพ์ที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันแล้ว
ก็ยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของวัดกลางถนน
ที่ไม่ว่าใครที่มาที่นี่แล้วก็จะต้องมาเยี่ยมชมกันให้ได้
นั่นก็คือสารเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
ซึ่งสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวบ้านแล้วก็คนแถวนี้
เขาเคารพสักการะบูชากันคุณเห็นไหมคนมารุมมาตุ้มเลยโอ้โหมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ชัดดังตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ชาวบ้านที่เขามาขอโชคขอลาบที่นี่เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าบางคนเขาถูกรางวัลจริง
เขาบอกว่าถูกกันมาหลายงวดติดอะแต่บางคนที่เขาไม่ถูกรางวัลมันก็มีเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันนะว่าอย่าไปงมงายอะไรมากมาย
แต่ว่าที่เรามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อที่เราให้เห็นว่า
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าที่นี่มันศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไปขอพรกัน
มันเป็นเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจของเขานั่นแหละอะใครอยากเจอรงเจอรวยเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันในวันที่สามสิบ
แต่ว่าวันที่สามสิบนี้มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเพราะว่าเราต้องทำมาหากิน
ไม่งั้นเราจะรวยได้ยังไง อยากจะรวยนะต้องตั้งใจทำมาหากิน
ถูกต้องนะให้สิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งทางใจให้เป็นกำลังใจให้เราก็เพียงพอแล้ว